วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เมื่อหญิงสาวชาวเขาเผ่าลีซอร์สองคนขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนน
แล้วก็เสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งก่อนจะล้มลงนะครับ
แล้วรถกระบะที่ขับตามหลังมาก็เหยียบทับไป
ทำให้บาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แต่ว่ารถกระบะคันนี้อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปนะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ผ่านมาแล้วสี่วันคดียังไม่มีความคืบหน้า

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะสีดำ
ขับออกจากริมถนนโดยเลนกลางมีรถจักรยานยนต์สองคันขี่ตามกันมา
แต่ขณะที่รถจักรยานยนต์คันหลังที่มีหญิงสาวสองคนนั่งมา

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกหกล้อที่วิ่งอยู่เลนขวาสุด
ขับผ่านไปจู่ๆรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันก็เฉียวชนกันจนล้มลง
ทำให้รถกระบะสีดำที่ขับตามหลังทับร่างของหญิงสาวทั้งสองคนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านระแวกนั้นแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือเร่งนำส่งโรงพยาบาล
และพบว่าทั้งคู่เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุคือถนนสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ผู้เสียชีวิตทั้งสองคน คือนางสาวกฎชกรลำธารสสิธรอายุ สิบหก ปี
นักเรียนชั้นปวชวิทยาลัยแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่
และเด็กหญิงจันจิราเหลาหมู่อายุ สิบสอง ปี ซึ่งทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ต่อมา สิบห้า สิงหาคม นางจิตนันเลาลีอายุ สามสิบเก้า ปี
ชาวเขาเผ่าลีซอในอำเภอสันทรายและญาติญาติเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เพื่อร้องขอความเป็นธรรม
หลังแจ้งความไว้ที่สพแม่ปิงเจ้าของท้องที่
แต่ผ่านไปสี่วันแล้วคดียังไม่มีความคืบหน้า
ทั้งที่กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ซึ่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ยืนยัน
เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆ

มาดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ

นะครับช่วยดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้เพื่อช่วยเหลือนะครับแล้วก็การกระทำความผิดในคดีนี้คดีนี้เป็นคดีอุบัติเหตุ
เมื่อเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเช่นนี้
ทำให้ญาติผู้เสียชีวิตรู้สึกสบายใจขึ้น
และได้นำศพของหลานสาวทั้งสองคน

ล่าสุดวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

และตัวแทนสมาพันธ์ลีซูแห่งประเทศไทย
เดินทางไปสอบถามความคืบหน้าคดีที่สพแม่ปิงอีกครั้ง
แต่ก็มีการโต้เถียงกันขึ้นเล็กน้อยกลางโรงพัก เข้าใจยังไง คุณก็ทำตามหน้าที่แล้วกันถ้าคดีนี้คุณยังมีคดี
ร้องคุณเรื่องรถชนเหมือนกันเนี่ยเขาร้องผมมา เออผมให้เกียรติคุณแล้วคุณไม่ให้เกียรติผมก็ไม่เป็นไร ก็ผมก็มีสิทธิ์สอบถามครับความคืบหน้าว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว และผู้ตายก็มา ไม่ใช่อันนี้เป็นงานใน มัน ไม่มันยังไม่มีความคืบหน้าไงผมจะเร่งรัดไงเร่งรัดตามที่คุณบอกไง คุณพูดมาอย่างนี้ ว่า หลังเกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
ทนายชื่อดังเปิดเผยว่าตนและครอบ

ดีว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบภาพจาก
ล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง

เฟซบุ๊คส่วนตัวและตีแผ่เรื่องนี้
สิ่งที่ผมก็ไปพบผู้กำกับนะครับสภ.แม่ปิงก็คือถูกตำหนิเรื่องการไปลงเฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าเขาทำตามหน้าที่ผมก็บอกว่า
ผมก็มีหน้าที่คือตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
เพราะเราเองเนี่ยผู้เสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่า จากการที่เราได้ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ตัวพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยไปหาพยานหลักฐานเอง
เมื่อครอบครัวผู้เสียชีวิตยังไม่ได้คำตอบที่มีความคืบหน้า

กับพลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรือง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

และจะเร่งรัดคดีให้พนักงานสอบสวน
คลี่คลายคดีนี้ให้กระจ่างโดยเร็วที่สุด